อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ต้องเร่งหาตัวคนร้ายแล้วก็ปมก่อเหตุให้ได้นะคะ
คือกรณีที่เป็นนุ่มทำงานเก็บเงินกู้ค่ะ
หายตัวไปอย่างปริศนาแล้วสุดท้ายไปเจอกลายเป็นศพ
แล้วสภาพศพคือเหมือนถูกราดด้วยน้ำกรดทั้งตัวค่ะ
คือเนื้อเนี่ยมันเปื่อยยุ่ยไปหมดเลยเหลือแต่โครงกระดูกนะคะ
ตอนนี้ตำรวจต้องไปไล่แกะดูกล้องวงจรปิดไล่ดูว่า
ผู้ต้องสงสัยรถต้องสงสัยปมเหตุที่อาจจะขึ้นเกิดขึ้นจาก

คือตำรวจบอกตั้งประเด็นไว้มันมีข้อพิรุธหลายเรื่องมากเลย
ไม่ว่าจะเป็นประเด็นที่ผู้ตายเนี่ยไปโกงเงินลูกพี่เงินกู้
หรือประเด็นที่ผู้ตายเคยถูกข่มขู่จากลูกติดของแฟน
เคยถูกรุมกระทืบแล้วขู่ฆ่า
หรือจะเป็นประเด็นที่หลังจากที่หายตัวไปซึ่งคาดว่าน่าจะถูกฆ่าไปแล้วเนี่ย
มีคนเก็บมือถือผู้ตายไปส่งตำรวจ
หรือจะเป็นประเด็นที่แฟนของคนตายไปเอามือถือของคนตายตัดหน้าครอบครัว
แล้วก็ไม่ยอมให้ครอบครัวดูข้อมูลในนั้น
และยังมีประเด็นเรื่องที่คนตายกับแฟนสาวเอาที่นาของพ่อไปจำนองอีกสองแสน

คือมันหลากหลายประเด็นมากนะคะ
เมื่อวานทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราได้ภาพกล้องวงจรปิดตอนเก้าโมงเช้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน
จับภาพกระบะคันนี้ค่ะสีแดงดำเป็นรถต้องสงสัย
ขับผ่านไปทางหน้าปากซอยบ้านเช่าของนายสรรยูผู้ตายนะคะ

จนทำให้ตำรวจรู้ว่ารถคันนี้คือรถนายจ้างของผู้ตาย

เราส่งคุณระวีการแก้ววิจิตรลงพื้นที่ได้กล้องวงจรปิดมาเพิ่มเติมด้วย
ห่างจากกล้องตัวนี้ประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะคะ
โดยจุดที่อยู่ก่อนกล้องตัวที่เห็นภาพนี้เนี่ยจะเป็น
กล้องที่เห็นรถกระบะสีแดงดำขับมาตามถนนวังสะพุงภูเรือ
ซึ่งกล้องจับภาพได้ตอนเก้าโมงสามสิบเก้านาทีนะคะ
งหน้าไปที่ซอยบ้านเช่าของผู้ตาย
จากนั้นสิบโมงสี่นาทีกล้องตัวเดียวกันจับภาพ
กระบะแดงดำคันเดิมกลับรถขับกลับมาทางเดิม
ซึ่งเป็นไปได้ว่ารถคันนี้ขับตามเส้นทางไปจอดรับผู้ตายแล้วขับกลับออกมาทางเดิมหรือเปล่า
ซึ่งทีมข่าวก็ตรวจสอบว่าเป็นเส้นทางที่มุ่งหน้าไปยังจุดเกิดเหตุได้ด้วย
แล้วก็เป็นเส้นทางที่เดินทางได้ง่ายแล้วก็ใกล้ที่สุดค่ะ
กล้องอีกตัวนึงนะคะมุ่งหน้าอำเภอท่าลี่ค่ะ
เห็นกระบะคันนี้มุ่งหน้าไปทางท่าลี่ตอนสิบโมงนิด
ซึ่งตรงนั้นคือจุดสุดท้ายที่กล้องจับภาพรถคันนี้ไว้ได้
ห่างจากจุดพบศพเนี่ยประมาณห้าสิบเจ็ดกิโลเมตรนะคะ
ทีมข่าวได้คุยกับคนที่เอามือถือของคนตายไปให้กับตำรวจ
คนนั้นเป็นคุณป้าท่านหนึ่งนะคะ
เธอบอกว่าเธอไปเจอมือถือเครื่องนี้อยู่ในที่ดินแปลงผักสวนครัวของเธอเอง
ในพื้นที่หมู่บ้านน้ำแคมในอำเภอท่าลี่จังหวัดเลย
บอกกำลังเก็บผักอยู่ก็หันไปเห็นมือถืออยู่ตรงโคนต่อไม้ไผ่
ลักษณะคือถูกวางหงายไว้เฉยเลย
คือป้าก็คิดว่าเออถ้ามันถูกปลาลงมามันน่าจะตกอยู่ในสภาพตะแคงหรืออะไรอย่างนี้ไหม
แล้วโทรศัพท์ที่เจอมันเป็นรุ่นเดียวกับที่ป้าใช้อยู่พอดี

เนี่ยคุณป้าบอกมันวางแบบนี้เลยเห็นไหม
มันลักษณะเหมือนมีคนวางมากกว่ามันตกลงมาตะแคงหรือว่ามีคนโยนอะ

ชาร์จมือถือเสร็จปุ๊บมีสายโทรเข้ามาหลายสายเลย
ป้าก็เอ๊ะเอายังไงดีเอายังไงดี

ส่วนสายที่สองเนี่ยเป็นผู้หญิงป้าก็รับเหมือนกัน

หลังจากนั้นป้าก็เลยเอามือถือส่งตำรวจเลยนะคะ
เขาถามว่าแล้วไอ้เจ้าของโทรศัพท์อยู่ไหน

ไม่ใช่เจ้าของโทรศัพท์แล้วเขาโทรมาทำไม
เขาทีนี้เขาก็พูดไปว่า
ลูกเขาหายได้อาทิตย์หนึ่งแล้ว
จ้ะเขาบอกว่าหายได้อาทิตย์หนึ่งแล้วหายอยู่
มีมีอีกผู้หนึ่งผู้หญิงคนเป็นแม่

น่าจะเป็นแม่เขาบอกว่าลูกเขาหาย
เขาพูดยาวเหมือนจะร้องไห้นะ
แม่ก็นั่งฟังเงียบเลยทั้งตกใจทั้งเงียบ
นี่ค่ะป้าก็ยังบอกด้วยนะคะว่าจุดพบศพก็อยู่ไม่ไกลจากตรงนี้เท่าไหร่หรอก

ปรากฏว่าจุดพบศพห่างจากจุดที่พบมือถือสิบสามกิโลเมตรค่ะ
ซึ่งเส้นทางที่จะมาตรงนี้ได้นี่คือหลากหลายเส้นทางมากนะคะ

เราก็ติดต่อไปหาเพื่อนรุ่นพี่ที่ผู้ตายเรียกเขาว่าลูกพี่
เราเคยสัมภาษณ์เขาไปแล้วนะคะตอนที่ไปเจอศพของคนตาย
เขาบอกว่าไม่พร้อมที่จะพบสื่อแต่พูดสั้น
หลังจากรู้ว่าเจ้าหน้าที่พบรถต้องสงสัยว่าเป็นของน้องชายเขาเนี่ยก็ตกใจ
ก็พยายามถามน้องชายแต่น้องชายก็ปฏิเสธ
ส่วนน้องจะเอารถไปให้ใครขับหรือเปล่าเนี่ยอันนี้เขาไม่รู้จริง
ก็เลยบอกให้น้องชายที่เป็นเจ้าของรถกระบะแดงดำคันนั้นเนี่ย
ไปยืนยันความบริสุทธิ์ใจตามข้อเท็จจริงซะ
ความคืบหน้าวันนี้เนี่ยพี่ชายของผู้ตายก็บอกว่า
ตำรวจตามไปยึดกระบะสีแดงดำต้องสงสัยได้ที่ขอนแก่นนะคะ
เรื่องต้นเห็นว่ามีการถอดป้ายทะเบียนทิ้งและขับหนีไปจอดทิ้งไว้ที่อู่แห่งหนึ่งด้วย
ก็ถือว่าค่อนข้างจะมีพิรุษอยู่เหมือนกันเดี๋ยวให้ตำรวจขยายผลก่อน
ถ้ามีความคืบหน้าเดี๋ยวเรารายงานกันเพิ่มเติมนะคะ